ต้องยอมรับนะว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
หลายคนหลายวงการได้รับผลกระทบ

แอนนาชวนชื่นก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะจ๊ะแหม
ตอนนี้พูดคำว่าสวดยอดไม่ออกเลยทีเดียว
คือวิกฤตโควิดเนี่ยทำร้านกาแฟแอนนาคาเฟ่ที่บริเวณสถานทูตลาว
ปิดบริการไป สามถึงสี่ เดือนถึงแม้รายได้จะหด
แต่ว่าพี่แอนนาเนี่ยก็ไม่ให้พนักงานออก
เดี๋ยวก็จะประคับประคองจนกลับมาเปิดอีกครั้ง
ส่วนงานแสดงเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว
โดยเฉพาะละครที่เริ่มมากันแน่นขึ้น
แต่งานหนังต้องใช้คำว่าอ้าวพักก่อนจ้า
เพราะว่าผู้สร้างทำมากี่เรื่องก็ยังคงขาดทุน
ดาวตลกอย่างพี่แอนนาเลยต้องถามใจจ้า ช่วงโควิดนี่ปิดสนิทเลยสามเดือน พนักงานก็คือยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามี อยู่เหมือนเดิม ชุดเดิมหมดครับ
ชุดนี้ทำเข้าขากันดีความอร่อยคงที่คงวากระทบมากๆกระทบมากๆนอน
รู้สึกถ่ายไปแล้วไม่มีโรงฉายแล้วไงไม่เข้าใจ
โอ้จริงก็เห็นใจนะคุณผู้ชม
ทั้งตัวนักแสดงเองในวงการเอง
ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้ากันไปก็มากมาย
รวมไปถึงผลงานแล้วก็วงการของภาพยนตร์
ได้รับผลกระทบนะตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิดสิบเก้าอีก
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ